คนที่ค้ายาเสพติดเนี่ยไปดูประวัติเนี่ย

นับวันอายุยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะ

ล่าสุดค่ะตำรวจไปจับกลุ่มได้
เยาวชนชายอายุ สิบหก ปีเท่านั้น
ไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักในจังหวัดตากค่ะ

ยายของผู้ต้องหาก็ด่าทอหลานเนี่ยนะคะ

นี่เป็นวินาทีที่ตำรวจสพวังเจ้า

เข้าจับกลุ่มเยาวชนชายอายุเพียงสิบหกปี

บ้านคลองราชตะบนเชียงทองอำเภอวังเจ้า
จังหวัดตากพร้อมกับยึดยาบ้าได้ประมาณยี่สิบเมตร
เงินสดที่ตำรวจใช้ล่อซื้อ สามพัน บาท
รวมถึงก็ควบคุมตัวน้าชายของผู้ต้องหาที่
ดูต้นทางมาสอบปากคำด้วย

พบอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

ตำรวจเขาก็เลยตรวจยึดเอาไว้
แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจสอบ
ยายของผู้ต้องหาเสื้อลายที่นั่งอยู่

เพราะว่าทำให้ตัวเองอับอายเพื่อนบ้าน
ที่ตั้งตนเป็นพ่อค้า

ไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันค่ะ

อนุญาตพูดนะยายบอกว่ามึงอายเขาไหมเนี่ย

คือภาษาอีสานนะนะ ค่ะมึงไม่อายกูอาย
ยายก็แบบของขึ้นกระทืบเท้าใหญ่เลย
มันก็โมโหแหละหลานทำให้เสียหน้านะ
ของยายนะคะจริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มพ่อค้ายาบ้ารายหนึ่ง
แล้วก็ให้การสัดทอดบอกว่าซื้อยาบ้า
มาจากผู้ชายคนนี้แหละอายุสิบหกปี
ที่ตั้งตัวเป็นพ่อค้าขายยาบ้า
ก็เลยวางแผนให้สายลับเนี่ยไปล่อซื้อยาบ้า ยี่สิบ เม็ดในราคา สามพัน บาท เบื้องต้นค่ะคุณ
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวไปที่
สพวังเจ้าเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

อายุเพียงสิบหกปีเท่านั้นเองนะฮะ
อนาคตอีกยาวไกลมากทีเดียวนะครับ